เมื่อวานเนี่ยผมพาไปเก็บผักป่ากันมาแล้ว
วันนี้เดี๋ยวผมพาไปบ้านหมอเท่าเหมือนเดิมแต่ว่าพาไปล่องแพรเปียกกันหน่อย
โอ้โหคุณผู้ชมจะสนุกขนาดไหนติดตามได้เลยกับช่วงสบัดทั่วไทย
ผมอยู่ที่ชุมชนบ้านหมอเท่าตำบลช่องสะเดาจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีฮะโอ้โหเห็นนะฮะเป็นไงที่นี่ฮะ
บรรยากาศดีมากๆ ธรรมชาติสวยงาม แต่ว่าวันนี้
ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างและเที่ยวอย่างไรอะ
ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
นี่แหละครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ใหญ่ออยผู้ใหญ่บ้านชุมชนบ้านหมอเท่า สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ออยครับสอบถามนิดนึงสำหรับหมู่บ้านหมอเท่าเนี่ย
ให้ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาหน่อยฮะ ส่วนมากประชากรของเราเนี่ย
ทำไร่ทำ สวนอ่าแล้ว ก็ภูมิทัศน์เนี่ยคือเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ทำไร่อ่า
ที่เห็นนะคะก็คือเป็นภูเขาถนนแล้วก็จะเป็นแม่น้ำเนี่ยค่ะ
เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วย เส้นทางที่เราจะไปตรงนี้ฮะ
มีสถานที่อะไรให้เราเที่ยวบ้างฮะ ค่ะก็อย่างวันนี้นะคะ
ที่จะพาไปก็คือจะมีวัดค่ะ เป็นวัดอาชื่อว่าวัดบ้านหมอเท่า
เราอาจจะเลาะดูวิถีชาวบ้านไปตามริมน้ำค่ะ ที่เราจะไปวันนี้
เราต้องไปโดยเรือหรือว่าไปแบบไหนดีฮะ จะเป็นแพเปียกแพเปียกก็คือว่า
เราลงไปนั่งแล้วเขาก็จะมีเรือลากเราก็จะเปียกอะค่ะอ่า
แล้วเราก็จะปล่อยลูกค้าลงเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทิ้งลูกค้าไปเลย ไม่ได้ แล้วก็ทิ้งไว้เลย
ก่อนอื่นเราใส่ชูชีพก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาลงแพเปียกไป
แล้วก็ได้ไปชม วิถีชาวบ้านกันนะคะแล้วก็ไปไหว้พระนะคะ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเปียกหมดเลยฮะโอ้โหหมดสภาพแต่ว่าก็เย็นๆนะครับผม
ที่แรกที่จะไปคือสวนของ อ่าอันนี้จะเป็นบ้านของอายายเชียนกับตาอ้วนค่ะ
ก็คือใช่เขายังอยู่ตรงนี้สองคนตายายเขาก็จะบางทีเขาก็จะเก็บผักกูดไปขาย
ส้มโอเขาออกเขาก็เอาส้มโอไปขาย
นี่ครับ ตอนนี้เรามาเทียบท่าสวนของเต้าอ้วนแล้วนะครับ
ทำสวนติดแม่น้ำแบบนี้ปลูกอะไรบ้างครับ
ผักกูดครับ นี่ผมขโมยมาอันนึง เป็นไรไหมฮะ
ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรแต่ถือนู่นนะฮะมีด

ขายยังไงครับตาอ้วน ทำแบบนี้มากี่ปีแล้วฮะ ส่งตามร้านอาหาร
ไม่มีแล้ว ได้เห็นวิถีชีวิตของตาอ้วน
การทำมาหากินต่างๆต้องขอขอบคุณตาอ้วนมากเลยนะฮะ
ขอบคุณฮะโอ้นี่อันนี้คือยอดผักกูดกินกับอะไรครับ
ก็ไปไปผัดก็ได้ค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้
อ่าเดี๋ยวลองกินนะฮะ อืมอร่อยอ เอาไปยำพวกเนี้ย
ร่อยนี่ใครอยากลองลองได้นะครับผม
ส่วนที่ต่อไปครับผู้ใหญ่ครับเราจะไปที่ไหนต่อฮะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่วัดหมอเท่ากันค่ะ

ทั้งปีนะคะ เพราะว่าเหมือนหน้าร้อนเขาก็จะมาหาน้ำ หน้าหนาวก็จะมาหาภูเขา
แต่เดี๋ยวนะฮะคุณออย ผมเริ่มเห็นเอ๊ะเหมือนกับพญานาคแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดหมอเท่าที่ที่ทางเราแจ้งไปว่าจะพามาเนาะ
นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วสำหรับวัดอะไรนะครับ

เราขึ้นไปดูข้างบนแต่ว่าสวยแบบนี้เดินแบบมิสแกรนด์ได้ไหมฮะ

บุรีอะโบกมือบ๊ายบายนะครับ
ด้งมิตรชัยบัญชา
สิ่งแรกเลยที่เราขึ้นมาก็คือองค์พญานาค

ท่านพ่อปู่เนี่ยไปเข้าฝันว่ามีแต่รูปปั้น

ว่าจะขอทำพิธีบวงสวงเพื่อจะเชิญตัวท่านเนี่ยมาอยู่ที่นี่
ก็คือชาวบ้านหรือไม่ก็พวกนักท่องเที่ยว
เขาก็จะมากราบไหว้กันมาขอพรมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือที่ชาวบ้านที่หมอเท้าศรัทธาเลย

ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะเวลาคนมาขอพรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดใคร
คือบรรยากาศที่สวยงามของบ้านหมอเท่า แต่ว่าถ้าใครอยาก
ท่องเที่ยวแบบนี้สามารถมาได้อย่างไรบ้างครับคุณออยครับ
ก็โทรมาทางเบอร์ของออยได้เลย
ก็เป็น อ่า ศูนย์ หก ห้า สอง หก สี่ เก้า เก้า เจ็ด สี่ นะคะ

ขอขอบคุณคุณออยมากเลยนะครับขอบพระคุณครับ
กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ